ก็เน้นย้ำกันด้วยแต่ว่าเป็นการอุ่นแบบปิดไม่มีการถ่ายทอดสดกลับมานะครับ
นิชิโนต้องการทดลองระบบการเล่นของทีมเป็นครั้งแรก
แล้วก็บอกนะครับว่าอาจจะผิดแผนไปหน่อยที่ไม่ได้ซ้อมที่ไทยจากสถานการณ์โควิด
แต่ต้องรอดูว่าทั้งหมดจะทำหน้าที่ได้ดีหรือไม่
ก่อนเกมเจอกับอินโดนีเซียหากใครมีสภาพร่างกายที่ดี
ก็จะมีผลต่อการตัดตัวในทวนาเมนต์ด้วยครับ
อุ่นเครื่องนัดนี้จะเป็นการอุ่นแบบปิดนะครับ
ส่วนนักเตะที่น่าจับตามองในทวนาเมนต์นี้นะครับ
แล้วก็โอกาสที่จะเป็นกำลังหลักสูงมาก
ก็เป็นผู้เล่นในยุคของอากิระนิชิโนอย่างสม่ำเสมอครับ
เจริญศักดิ์เป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีในฤดูการที่ผ่านมา
มีจุดเด่นคือการยิงไกลแล้วก็มีการเปิดบอลที่แม่นยำ
ผลงานนะครับช่วยสมุทรประการไปทั้งสิ้นในลีก ยี่สิบเก้า นัดยิง สาม ประตู
แล้วก็แอสซิสสิบห้าครั้งถือเป็นการพิสูจน์ผลงานของแข้งรายนี้
ในอดีตนะครับเจ้าเทพเป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเลยครับ
มีโอกาสไปคัดตัวกับทางแอร์ฟอร์สในยุคของโคเตียสะสมพบประเสริฐ
แล้วก็คัดตัวติดจากนั้นเนี่ยย้ายไปอยู่กับพัทยายูไนเต็ด
ก่อนจะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของสมุทรปราการซิตี้ในปัจจุบัน
เจริญศักดิ์มีชื่อทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะและเป็นกำลังหลักในชุดซีเกม
แล้วก็อยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียรวมถึงคว้าตำแหน่งดาวสันโวมาครองได้ด้วย
ส่วนชุดใหญ่นะครับเจริญศักดิ์นั้นยังไม่เคยติดทีมแข่งขันในระดับนานาชาติ
ซึ่งในบอลโลกครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของเขาครับ